มีลูกมีหลานตัวเล็กตัวน้อย
เวลาจะเอาขนมให้เขากินเนี่ยดูให้ดีหน่อย
ว่าเขาเนี่ยกินเป็นไหมทานเป็นไหมเคี้ยวได้ไหม
มันเกิดเหตุการณ์กับเด็กอายุสี่ขวบคนหนึ่ง
พ่อแม่ซื้อเยลลี่ไปให้กิน
น้องคงยังไม่เคยทานไม่ทันได้เคี้ยว
กลืนไปทั้งก้อนติดคอหายใจไม่ออก
เกือบเอาชีวิตไม่รอดโชคดีคุณพ่อคุณแม่แจ้งกู้ภัยมาช่วย
ดูดเอามาออกมาได้อย่างปลอดภัย
นี่นี่คือเจ้าหน้าที่กำลังช่วยแบบ
กำลังใช้ที่ดูดเสมหาดูดเยลลี่ออกมาคุณ
โอ้โหถ้าเอาออกไม่ทันนี่น้องหายใจไม่ออกนะ

อันตรายแล้วเยลลี่เดี๋ยวนี้มันก้อนใหญ่ก้อนใหญ่

น้องก็เออมันรสชาติดีมันหอมก็กลืนไปเลย

ของมูลนิธิประชามร่วมใจ

กำลังช่วยหนูน้อยอายุสี่ขวบคนนี้

แล้วก็ติดคอหายใจไม่ออก

สำลักด้วยนะคุณพ่อคุณแม่แจ้งกู้ภัยมา
กู้ภัยต้องใช้ที่ดูดน้ำมูกเด็กอะครับ

แล้วก็รีบพาน้องไปส่งโรงพยาบาล

กู้ภัยก็ช่วยน้องไปเนี่ยน้องก็แบบหายใจไม่ออกเลยอะ
ครับนะสุดท้ายเอาออกมาได้ครับ

เพราะว่านะก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะสุดท้ายก็
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แพทย์ก็ช่วยเหลือตอนนี้อาการน้องก็ปลอดภัยแล้วนะครับ

น้องก็เอาเยลลี่มากินระหว่างกินเผลอกลืนทั้งชิ้นเลย